จากทุกข่าวต้องดูในช่วงหน้าแล้วนะคะช่วงนี้เราก็ต้องดูค่ะ
เพราะว่าได้เวลามาตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่พอพาทินีแล้วจ้า
สวัสดีค่ะหมอไก่ สวัสดีครับหมอไก่ครับ
เจอกันแบบเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะ
เพิ่งเจอกันไปสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้หมอไก่
ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องราวของราศีที่ดวงจะมีเงินมีทอง
ในช่วงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะนะคะจากการดูดวงทั้งสิบสองราศีแล้วนะคะ
จะพบว่ามีอยู่สามราศีเท่านั้นที่ดวงการเงินมีความโดดเด่นอย่างมาก

ทำไมอย่างนั้นน่ะ นะคะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่ามีราศีของคุณหรือเปล่า นะคะ ค่ะ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะก็เรียกได้ว่า
เป็นราศีที่ดวงขาขึ้น
ดวงดีขึ้นทั้งเรื่องของการงานด้วยและเรื่องของการเงิน
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินก็เรียกได้ว่าโอ้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว
เพราะว่าจะมีโอกาสดีในเรื่องของการทำเงินเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษ
ก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวราศีเมษเลยก็ว่าได้

คือเงินเข้ามาเนอะแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวได้แบบทำอะไรที่มันอยากจะทำ

ใช่เลยค่ะในช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนจากกระเป๋าสตางค์เป็นอาจจะเป็นถุงหรือเป็นอะ

ใช่ใช่ค่ะดีมากเลยนะคะ
แต่ถ้าเงินเข้าเกิดมีคนอยากจะมายืมเงิน

ในช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษควรที่จะระวัง
ในเรื่องของพวกการโดนยืมเงิน
หรือว่าชวนไปหุ้นส่วนอะไร
หรือว่าการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินอะไรพวกนี้ค่ะ
เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะโดนเอารัฐเอาเปรียบ
โดนคนใกล้ตัวเขาเบียดเบียนในเรื่องของการเงิน
ต้องระวังเพราะบางทีแบบว่าพอเรามีฐานะมากขึ้นอะพอเรามีตังค์มากขึ้น คนที่เราอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันนานมากเขาก็อาจจะมาเรียงไงหนึ่งสองสามสี่ ค่ะ อ๋ออาจจะมาทันทีพอรู้ว่าเรามีตังค์เพิ่มขึ้น แล้วอย่างนี้เรื่องของโชคลาภของราศีเมษจะต้องโดดเด่นด้วยไหมคะ ใช่ อ่านะคะในเรื่องของโชคลา
พอเรามีตังค์มากขึ้นคนที่เราอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันนานมาก
คือ พฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภค่ะ ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะต้องขอกล่าวในเรื่องข

เขาแบบจะไปเรื่อยไปเรื่อยนะคะชีวิตเนี่ยมีโอกาสมั่นคงแต่ว่าอาจจะต้องแบบใช้เวลานิดนึง ครับ
ในช่วงนี้ก็คือคือการเงินค่อนข้างดี ใช่ค่ะแต่ว่า การเงินดี โปรอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าที่จะทำให้ชาวราศีพฤกษกเนี่ยตื่นเต้นตกใจ

มีโอกาสนะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะ
เป็นโชคลาภที่มาแบบเล็กอะ

แต่ว่าก็ทำให้ชาวราศีพฤกษกแบบเขาเรียกอะไร
มีกำลังใจกระชุ่มกระชวย ใช่ใช่นะคะ
มีกำลังใจในการใช้ชีวิตอย่างมากนะคะ

ก็อย่าไปจริงจังอะไรกับในเรื่องของพวกโชคลาภให้มันมากนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าโชคลาภที่มาจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ย

ฉันจะรวยจากการถูกรางวัลอย่างเดียว
ถ้าเกิดว่าเราหวังจะรวยจากการถูกรางวัล

เงินที่จะได้เข้ามาในเป็นประจำทุกวันมันก็ยากนะ

ก็อยากให้มุ่งมั่นกับการทำงานมากกว่านะ

ส่วนอีกหนึ่งราศีที่ช่วงนี้ดวงการเงินดีก็คือ

เรียกได้ว่าดวงการเงินดีมาก
เป็นราศีที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยนะคะ

ลาบทางแรกก็คือลาบจากความเพียรพยายาม
ก็คือเหมือนกับว่าต้องขยันต้องออกเหงื่อก่อนนะคะถึงจะได้มา

ก็คือหมายถึงว่ากิจการงานที่คุณทำอยู่

ลาบอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือลาบที่ได้มาแบบฟุก

คนก็มักจะคิดถึงในเรื่องของพวกการเสี่ยงดวง

แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยลาบแบบฟุกเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นลาบลอยอย่างเดียว
คือลาบลอยมันก็อยู่ในหนึ่งในนี้เหมือนกัน
แต่ว่าลาบแบบฟุกมันก็จะหมายถึงว่า
อาจจะได้ส่วนแบ่งได้ค่าคอมมิชชั่น

ใช่ค่ะคือ ได้เงินที่มันไม่ได้ประจำอะ ค่ะ
มันก็ขายทรัพย์สินได้บางคนขายรถแล้วได้เงินอะไรพวกนี้
ใช่ได้เงินก้อน
ก็ลองไปดูแล้วกันว่าคุณจะมีลาบอะไรแบบนี้เข้ามาในชีวิตหรือไม่

แต่ทั้งหมดทั้งมวลทุกราศีคุณต้องตั้งใจทำงานก่อน
ยังไงเงินทองมันมาจากเรื่องของการทำงาน

แต่อย่างนี้ราศีอื่นอีกสามราศีนอกจากสามราศีนี้สิ
ที่เขารู้สึกว่าอ้าวแล้วดวงการเงินฉันช่วงนี้ไม่ดี
จะมีวิธีในการแนะนำเสริมดวงเรื่องการเงินยังไงบ้างคะหมอไก่
ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะเสริมดวงในเรื่องของการเงิน

อย่างแรกก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
น้ำเพราะว่าน้ำทางโหนสรภหมายถึงเรื่องของโชคราบ

ใช่ค่ะการตักบาทตอนเช้าในวันเกิดก็จะดีมาก

ใช่ค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำบุญช่วยเหลือพวกคนที่เขายากไร้

ถวายน้ำนะแล้วก็ถวาย ช่วยเหลือผู้ยากไร้อาหาร

หรือว่าตักบาทในวันเกิดวันเกิดแบบจันทร์อังคารพุธอย่างนี้นะ
ไม่ใช่รอปีนึงทำครั้งเดียวอย่างนี้นะ

และแน่นอนวันนี้ค่ะเราจะมีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
และจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ด้วยนะคะให้หมอไก่แนะนำก่อนเลย
ด้านหน้านะคะก็คือเขาเรียกว่าเป็นเซตมหามงคล

นะคะมาจากเมืองเก่าเลยนะคะพระนครศรีอยุธยานะคะหลวงพ่อมงคลบพิษนะคะ
ได้ไปทีเดียวก็คือเซตมีทั้งหมดเก้าองค์

เป็นความหมายที่ดีแล้วก็เป็นของที่แบบมีคุณค่าทางจิตใจ

นี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกันมาใน เฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวด้วยนะคะ
วันนี้ผู้โชคดีของเราที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ก็คือ
คุณเขมิกาอัศวะบุญรอดค่ะเกิดวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้านะคะ
ถามมาเรื่องของการเงินและโชคลาภเลย

นะคะในเรื่องของการเงินก่อนเลย นะคะ ค่ะ
คือพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่เริ่มต้นชีวิตจากศูนย์
เพราะว่าของคุณเขมิกาเขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาก่อน
แล้วก็เหมือนกับว่าค่อยก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาด้วยสองมือของเขาเอง
ก็คือเขามีโอกาสที่จะสร้างฐานะเขาเรียกว่ามีโอกาสรวยด้วยแรงพยายามของตัวเขา
แต่ว่ากว่าจะรวยเนี่ยอาจจะต้องกลางคนซึ่งถ้าตอนนี้ก็ถือว่า

อ่าใช่ฐานะก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วนะคะ
ถ้าสมมติว่าพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาจรในช่วงนี้นะคะ
เงินค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะได้รายได้จากช่องทางใหม่
อาจจะมีการไปลงทุนอะไรใหม่อะไรพวกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี
เรื่องของการเงินช่วงหลังกลางคนไปแล้วหรือว่าช่วงนี้เริ่มดีแล้ว
ถือว่าจริงคุณเขมิกาน่าจะรู้ตัวเองดีอยู่นะว่าช่วงนี้การเงินเราเป็นยังไง
หรือว่าจะมีโปรเจกต์ในการทำอะไรช่วงนี้ก็เหมาะสมถูกไหมคะ

แล้วอย่างนี้เรื่องของโชคลาภล่ะคะจะมาด้วยไหม
ตามพื้นฐานดวงชะตาของเขานะคะเขาจะได้ลาบจากความเพียรพยายามเท่านั้น
ส่วนในเรื่องของพวกลาบลอยหรือว่าการเสี่ยงดวงอันนี้อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ไม่ค่อยมี
ถ้าอยากจะลงทุนก็เล็กน้อยละกันพอแบบหอมปากหอมคอนะคะ
แต่ว่าได้ลาบจากความพยายามของเราอันนี้มั่นคงกว่าแน่นอนนะคะ
วันนี้คุณเขมิกาเป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไปด้วยนะคะ
เป็นรุ่นที่เรียกว่าเก้าองค์แล้วก็ก้าวหน้าให้เจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานกับชีวิตด้วย

เวลาที่ได้ไปเสร็จปุ๊บนะคะก็คือให้อยู่ในห้องที่สงบอยู่คนเดียวก็จะดีที่สุดนะคะ
เพราะว่าเราจะได้มีสมาธิจากนั้นเนี่ยก็คืออาราธนาหลวงพ่อนะคะ
ท่องนโมสามจบแล้วก็อธิษฐานได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโดยเฉพาะ
จัดเต็มไปเลยและใครอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณเขมิกาแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมเข้าไปติดตามเราไว้ในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวเลยนะคะ
วันไหนที่เห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นมาป๊าบเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดพร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่เอาไว้ในนั้นได้เลยจ้า
หมอไก่ครับ วันพรุ่งนี้เราเจอกันนะย้ำ กันอย่างนี้ทุกวันแหละ ค่ะ ค่ะ

แต่ว่าพรุ่งนี้มีเรื่องอะไรมานำเสนอ อ่านะคะ

การทำบุญในวันพระใหญ่ทำยังไงให้ได้บุญคูณสอง

พรุ่งนี้ห้ามพลาดต้องติดตามวันนี้ขอบคุณหมอไก่มาก